ทำโครงการปลาแลกข้าวค่ะแม้ช่วงนี้โควิดทำพิษ
ชาวประมงก็ขายปลาไม่ได้ภาคเหนือภาคอีสานมีข้าวเยอะ
ก็ไม่รู้จะไปขายใครทำโครงการแบบนี้ดีซะเลยค่ะ
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะช่วงนี้สิ่งที่จะต้องเตือนหน่อย
ก็คือภาคใต้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ฝนจะตก
โดยเฉพาะจังหวัดสุราธานีลงไปจนถึงยะลาปัตตานีนราธิวาส
อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมจากการที่มีฝนตกสะสมก็ได้ค่ะ
ส่วนพื้นที่อื่นอื่นเป็นอย่างไรดูข้อมูลกันนี่คือแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
ของกรมอุตุนิยมวิทยาให้คุณผู้ชมดูสีเป็นสัญลักษณ์
ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยแปลว่าเริ่มมีเมฆปกคลุมโอกาสเกิดฝน
ก็ประมาณเล็กน้อยถึงปานกลางถ้าส้มแดงขึ้นมา
แล้วก็คือตกหนักเลยซึ่งในช่วงนี้เราจะเห็นว่าตกแถวมาเลเซีย
ซึ่งก็จะมีผลกระทบต่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันด้วย
ดูให้ชัดเจนขึ้นอีกหนึ่งภาพนะคะก็เป็นภาพที่ทำให้เราเห็นถึงจังหวัด
แต่ละจังหวัดว่ามีอยู่จุดไหนบ้างและพื้นที่ใดที่มีเมฆปกคลุม
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นภาคใต้ตอนล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงต้องกาดอกจันทร์ตัวโต
เฝ้าระมัดระวังกันด้วยนะคะถ้าดูจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
ดูกันจากตรงนี้นะคะเราจะเห็นเส้นความกดอากาศยึกยือนี่แหละค่ะ
เอาง่ายจำตัวเลขพันสิบ พันสิบสอง นี่คือร้อนร้อนชื้นร้อนอบอ้าว
พันยี่สิบ เนี่ยหนาวซึ่งตอนนี้พื้นที่ประเทศไทยเนี่ยไม่หนาวแล้ว
อุ่นขึ้นมาหลายพื้นที่ตอนกลางกลางวันเนี่ยร้อนเลยนะคะ
ปัจจัยต่างเหล่านี้นะคะคุณผู้ชมก็ส่งผล
ทำให้เราอาจจะมีผลกระทบเรื่องของสุขภาพ
แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตกันด้วย
ไปดูฝนกันต่อค่ะแล้วก็ดูเรื่องของอุณหภูมิกันด้วย
อยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้จับตาดูให้ดี
สีเขียวมันจะมาวันที่สิบ
คำว่าสีเขียวมาสิบสองคืออากาศจะเย็นนะคะ
ช่วงวันนี้ยังอุ่นสบายไม่ต้องผึ่งเสือกันหนาวก็ได้
แต่ว่าถ้าเราลองเลื่อนเวลาไปถึงวันที่สิบสองนะคะ
สีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นนะคะจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อย
เราเลื่อนโมเดลนี่ต้องบอกว่าเป็นโมเดลจำลองนะคะ
ยังไม่ใช่ข้อมูลที่เกิดจากข้อเท็จจริงแต่เป็นการจำลองสถิติ
สีเขียวจะเข้มวันที่สิบสองมกราคม
โดยเฉพาะบึงกาลสกลนครอีสานตอนบนเนี่ยค่ะหนาวถึงหนาวจัดเลย
เขียวเข้มจนถึงฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมเตรียมเสื้อกระหนาวเอาไว้ให้ดี
เดี๋ยวอย่างไรก็ตามอย่าพลาดรู้ก่อนร้อนหนาวเราจะอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนฝนและคลื่นเป็นยังไงเอาดูกันนิดนึงค่ะ
ภาคใต้ตอนล่างสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุงยะลาปัตตานีนราธิวาสเราขอให้กำลังใจนะคะ
ช่วงนี้ท่านคงคงต้องรับฝนฟ้ากันไปอีกสักพักหนึ่งหลังจากนี้ยังคงมีตกค่ะแต่ว่าตกเล็กน้อยถึงปานกลางคลื่นสิคะยังคงสูงอยู่นะคะโดย
เฉพาะนับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยยังไงก็ขอให้อุดมสมบูรณ์มีข้าวมีปลาเอามาทำโครงการปลาแลกข้าวก็ได้นะคะ
ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่บางพื้นที่

มีเจ้าหน้าที่ไปลาดตระเวน
ไปเจอเต่าตะหนุนี่นอนติดแอ่งน้ำ

ก็คาดว่ามันคงจะว่ายน้ำเข้ามากินย่าทะเล

พอน้ำลงอ้าวกลับทะเลไม่ทันก็นอนอยู่ตรงนี้ซะเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันอุ้มมันขึ้นมา
ไปวางบนผืนผ้าแล้วก็ส่งกลับบ้านสู่ท้องทะเลกลับไป

อกจากนี้คุณผู้ชมเรายังอยู่ที่ภาคใต้
ไปดูผลพวงจากฝนที่ตกผ่านทะเลอ่าวไทยกันหน่อยนะคะ
คลื่นทะเลก็ยังพัดพาเอาสาหร่ายน้ำลึกหรือสาย

มาติดบริเวณชายฝั่งที่ปากพนังนครศรีธรรมราช

เพราะว่าได้วัตถุดิบไปปรุงเมนูเด็ดของชาวปากใต้แล้ว
นั่นคือเมนูยำสาหร่ายทะเลลึก
หรือว่าสาหร่ายทะเลลวกจิ้มก็ได้
รสชาติต้องบอกว่ามันมันเค็มเคี้ยวลูกกรุบ

แล้วยังมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
บำรุงสมองบำรุงเส้นผมด้วย
ต้องบอกนะคะว่าของอร่อยแบบนี้มีเพียงปีละครั้งเท่านั้นนะคะ
อย่างที่ได้เกริ่นไปนะคะคุณผู้ชมว่าหลายพื้นที่อาจจะประสบปัญหา
จากโควิดระบาดทำให้การทำมาค้าขายไม่ดีของที่มีเนี่ยก็อาจจะเหลือเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูค่ะย้อนกลับไปใช้วิธีการแลกเปลี่ยนข้าวของ
ในสมัยโบราณนี้ก็อาจจะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้
จุดนี้ดิฉันทำโครงการปลาแลกข้าวสำหรับชาวประมงพื้นบ้าน
กับข้าวของพี่น้องชาวอีสานเรือมาถึงพอดีให้เขาแลกเปลี่ยนกันไป
ใครมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันดูแลกันนะคะ